ของเล่นพื้นบ้านของไทยสมัยก่อนแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมการใช้ชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ
เพราะของเล่นที่ผู้ใหญ่ทำให้กับเด็กๆนั้นทำมาจากวัสดุที่หาได้ง่าย
เช่นไม้ไผ่ ใบลาน ใบมะพร้าวที่สามารถทำเองได้
โดยของเล่นพื้นบ้านจะมีความแตกต่างกันมีความหลากหลายในแต่ละท้องถิ่น
ของเล่นเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่พึ่งพาธรรมชาติ
และขณะที่ทำของเล่นกันนั้นก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่จะได้ถ่ายทอดข้อคิดต่างๆให้กับลูกหลานอีก

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน